คุณผู้ชมคะความรักเป็นเรื่องของคนสองคน

เหตุการณ์นี้ผู้หญิงบอกเลิกผู้ชาย
แล้วผู้ชายนะบุกเข้าไปจะไปทำร้าย

ยังโชคดีนะที่มีคนช่วยเหลือได้ทันนะคะ

ที่ตัดสินใจบอกเลิกเนี่ย
เพราะว่าที่ผ่านมาโดนซ้อมเป็นรายอาทิตย์เลย
เดี๋ยวค่อยดูสภาพคนนะแต่ให้ดูสภาพบ้านก่อน

ขอดูหน่อยค่ะว่ามันพังเสียหายขนาดไหน

นี่อันนั้นไม่ได้เปิดประตูนะ

แล้วแผ่นกระดานตรงกลางมันเหมือนกับมันหายไปเลยค่ะ
นี่ค่ะประตูพังแบบนี้
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงตีสองที่ผ่านมานะ
ตำรวจภูทรเมืองตราดได้รับแจ้งว่ามีคนบุกเข้ามาในบ้านเช่า
ที่ อำเภอเมือง ตราดก็ส่ง สายตรวจไปตรวจ สอบแล้วค่ะ อืม ก็ต่อยผม นี่เลือด มา
ห้องเช่าตรงนี้เนี่ยมีเจ้าของห้องอยู่

คุณบีอายุยี่สิบแล้วก็มีเพื่อนอีกสี่คนรอเจ้าหน้าที่อยู่
ถามว่าคนที่ทำประตูห้องเป็นรูเป็นช่องอย่างนี้
ไปไหนอะไปแล้วหนีไปแล้วค่ะ
แล้วเข้าไปดูในห้องก็เจอพวกข้าวของกระจายเกลือนเลย
นี่คนที่เราเบอร์หน้าใส่เสื้อสีขาวนี่คือคุณบีค่ะ
เช่าห้องนี้อยู่กับแฟน
แล้วปรากฏว่า วันนี้ นางสาวเอน่ะขอมานอนด้วย
ทีนี้ก่อนเกิดเหตุตัวคุณบีและนางเสาเอนั่งเล่นกันอยู่
ปรากฏว่ามีแฟนเก่าแฟนเก่าของเอชื่อว่าแสนรัก
โทรมาบอกว่าเดี๋ยวจะมาหาเอนะ
แล้วหลังจากนั้นแสนรักเองก็ขี่มอเตอร์ไซค์มา
จอดอยู่หน้าห้องเช่าแล้วไม่ได้เคาะไม่ได้อะไร

ซึ่งจังหวะนั้นเนี่ยตัวคุณบีเองก็พยายามนะ
จะรีบล็อกประตูจะไปปลุกเพื่อนจะไปปลุกเออะ
แล้วกลัวไงว่ามันจะเกิดเหตุการณ์รุนแรงอะไรหรือเปล่า
ทีนี้มันมีการชกต่อยกันค่ะครับ

หลังจากที่โดนต่อยแล้วเนี่ยนะ

เขย่าเขย่าเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เขาก็วิ่งเข้ามาจะทำร้ายแฟนเพื่อน

แล้วทีนี้หนูก็เลยปลุกแฟนแล้วหนูก็รีบวิ่งออกมาคุยกับตำรวจ

แบบว่าต่อยกันเขาเปิดแฟนหนูก่อนเลย
คืบเข้าไหนแล้วแฟนหนูเขาก็ป้องกันตัว

เขาพูดแบบเนี้ยแล้วทีนี้แต่ว่าคือเขาก็จะวิ่งเข้ามาทางผู้หญิงอะนะคะ

แล้วคนที่บุกเข้ามาเนี่ยก็คือผู้ชายซึ่งเป็นแฟนเอ

ทีนี้ค่ะทางแฟนของบีก็ต่อยก็นัวกันอยู่อะค่ะ

แล้วตัวฝั่งแฟนเก่าของเอเนี่ยนะ

โอ้โห ทีนี้ เอเนี่ยนะ เอเนี่ยคนที่เป็นแฟนของแสนรักเขาก็บอกว่า
แสนรักเนี่ยเรียกว่าเป็นแฟนเก่าแล้วกันเพราะว่าเมื่อสามเดือนก่อนเจอกันที่ร้านเหล้า
แล้วตกลงเป็นแฟนกันแล้วแต่ตอนที่คบหากันช่วงสองสามเดือนนั้นน่ะ
เอโดนแสนรักทำร้ายร่างกายทุกอาทิตย์เอาตังค์ไปเล่นพนันจนหมดอีก
แล้วเอเนี่ยนะโดนแสนรักต่อยที่เบ้าตาขวาเลือดยังยังคั่งอยู่เลย
ทีนี้เอบอกว่าไม่ไหวแล้วถ้าเกิดฉันคบกับเธอต่อไปคือ
ไม่ใช่กระสอบทรายนะจะมารองรับอารมณ์มารองมือรองเท้าเธอเนี่ย
ถ่ายภาพตรงนี้ไว้เข้าไปถ่ายในห้อง

ไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนที่สพเมืองตราด
แสนรักรออีกไม่นานนะตอนนี้

แต่ที่แน่ตำรวจบอกว่าจะเอาตัวมามาดำเนินคดี
แล้วห้องเขาที่เสียหายนี่ต้องมาชดใช้ด้วยนะ